แต่ว่าที่นี่เกิดขึ้นที่เมืองไทยแน่นอนนะคะ
เหตุการณ์นี้หลายคนโอ้โหเห็นภาพ
ตอนแรกนึกว่าเจ้าแม่กวนอิม คนนั้นหรือเปล่า มาอีกแล้วเหรอ?

จริงๆแล้วเธอเป็นนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปภาพ
พรีเวดดิ้งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

ดูสิ คล้ายไหมคุณรัชพรตอนที่ฉันเห็น
เมื่อสักครู่วงสีแดงดิฉันนึกว่ามีจุดเกิดอุบัติเหตุ

ก็ต้องเลือกสถานที่แปลกกลางถนนอะไรอย่างนี้เหรอ?

แต่ว่าทำไมคะรถเยอะขนาดนี้ถ่ายได้เหรอคะพี่

คลิปนี้นะคะก็ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก คุณไพโรจน์ชัยวัฒน์นะคะ
โพสต์คลิปนี้ไปยังกลุ่มเฟซบุ๊ก
ร้องเรียนแจ้งข่าวสารแสดงความคิดเห็น
กับเพจเสียงประชาชนคนภูเก็ต

ที่สวยกว่าบนถนนก็ยังมีนะ
ซึ่งคลิปนี้ก็จะเห็นว่ามีหญิงสาวคนนึงนะคะ
สวมชุดเจ้าสาวนี่แหละยืนโพสต์ท่าถ่ายรูป
คล้ายกับการถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่กลางถนน

แถมช่างภาพเนี่ยนะคะก็นอนถ่ายรูปกลางถนนนี่คุณผู้ชม
โอ้ยช่างภาพขาระวังขาด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิคือไม่กลัวเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุรถชนนะคะ
แถมรถที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องคอยหลบให้ด้วย

ชาวเน็ตหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แหละค่ะ
ถึงความเหมาะสมว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า
ทำแบบนี้ควรหาที่อื่นไหม

สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทนรงลักษณะวิมล
รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.กะรนจังหวัดภูเก็ต
ก็เปิดเผยค่ะว่าจากการตรวจสอบในช่วงที่ผ่านมา
ยังไม่พบว่ามีผู้แจ้งเข้ามาขออนุญาต
การถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่ถนนบริเวณหาดกะรน

มักจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่ภูเก็ตเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะถ่ายกับบริษัทคนไทย
ถ้าทางตำรวจพบเจอก็จะตรวจสอบใบอนุญาตว่าถูกต้องหรือเปล่า
แต่การถ่ายภาพกลางถนนแบบนี้
ถือว่ามีความผิดในเรื่องของการกีดขวางการจราจร

อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ

รถตีวงกันแทบจะเป็นวงเวียนเลยรอบตัวเธอ
ใช่แล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนคะพาเจ้าสาวขึ้นฝั่งด่วนค่ะ
นั่นน่ะสิ ขึ้นฝั่ง ฝั่ง ถนน ขึ้นฝั่ง ฝั่งถนน ฝั่งเกาะกลาง
ฝั่งไหนก็ได้ขึ้นสักฝั่งหนึ่งเถอะตอนนี้
ใช่แล้วภูเก็ตก็รู้กันดีว่ารถเยอะอยู่แล้ว
แล้วก็ขับเร็วด้วยมีเนินเขาขึ้นลงเยอะอันตรายนะคะ
นี่เป็นห่วงนะ กลัวไม่ได้แต่งงาน ใช่
ใช่ อืม กลัวต้องเข้าโรงพยาบาลแทน
แล้วถ้าคุณสองคนจะพรีเวดดิ้งจะถ่ายที่ไหนนึกไว้หรือยัง

เมื่อวานเพิ่งไปงานแต่งงานมาของเจ้าพ่อวงการสตาร์ทอัพ
คุณแม็กซ์ต็อกเรด้าเขาไปจัดงานที่สยามโอเชียนเวิลด์
ไปดำใต้น้ำ เออถ้าหาเจ้าบ่าวได้แล้วอาจจะทำแบบนั้น เก๋นะ

ฉันจะขึ้นบนอากาศแล้วกัน อากาศบินทยอน

ดีไหมพี่มิ้วคะอากาศแล้วใต้น้ำแล้วพี่มิ้วจะไปที่ไหนคะ

ยากไป เลิกแต่งกันเลยทีเดียวนะคะ